ทุ่มนะครับการท่าเรือรองจ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับบุรีรำอันดับสาม
ซึ่งล่าสุดพบกันบุรีรำเนี่ยเอาชนะท่าเรือนะครับ
แล้วก็เป็นบุรีรำชนะจุดโทษไปนะครับที่สนามแพทสเตดียมนี่แหละครับ
ความพร้อมสิ่งเจ้าท่านะครับเซอร์โกโซเรสพ้นโทษแบนกลับมาแล้ว
ที่เหลืออยู่กันครบธนบูลอธิสักไกรสอนนะครับ
ทีมเยือนประสาทสายฟ้าคว้าชัยนัดที่หกติดต่อการรวมทุกรายการ

แต่ว่าข่าวดีเนี่ยมีจักรพันธ์แก้วพรมพันศาเหมิบูลพ้นโทษแบนกลับมา
ที่เหลืออยู่กันครบนะครับสุปโชคสารชาติสเมลโรซ่า
ที่ยิงไปแล้วสองประตูหนึ่งแอสซิสจากสองเกมในลีก
ส่วนในคู่หนึ่ง บี จี ปทุมจะพบกับตราด เอฟ ซี ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ